อีกแล้วฮะเหมือยขาบที่ดอยอ่างขางเกิดขึ้นแล้วนะฮะ
สวยขนาดไหนคือสวยเหมือนหิมะตกเลยครับ
ขาวโพลนไปทั่วเลยครับ
สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง สวยเหมือนหิมะเลยฮะ สวยจริง
หนาวแรกคือคือหนาวมาหลายวันแล้วนะอ่างขางก็หนาวเหมือนกัน
แต่ว่ารอบนี้เหมือยขาบหรือน้ำค้างแข็งบนยอดย่า
โผล่มาที่นี่เป็นครั้งแรกแต่โผล่มาทีไม่ได้มาเล็กไง
พอโผล่มาทีเต็มพลึดเต็มพื้นที่ไปหมดเลย
นี่คือบริเวณลานทางเข้าสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง
บริเวณนี้ก็จะเป็นแปลงปลูกต้นบ๊วยมีผลไม้เมืองหนาว
ตอนนี้ไม่ได้ดูอะไรเลยฮะดูแต่เหมือยขาบอยู่ดีโผล่มาแบบ
คนก็ตื่นตาตื่นใจนักท่องเที่ยวที่เขาไม่คิดว่าจะมาเจอ
พอมาเจอนี่ก็ถ่ายรูปกันยกใหญ่เลยนะครับ
ดอกซากุระของแท้จากประเทศญี่ปุ่น

มันจะเริ่มบานสะพรั่งสวยงามยิ่งกว่านี้นะครับ
หากใครไปสถานีเกษตรหลวงอ่างขางที่อ่างขางตอนนี้

อุณหภูมิตอนนั้นประมาณเจ็ด เจ็ด เจ็ดองศา
ไม่ใช่ประมาณสิบสององศา

ตอนนี้ถ้าไปเนี่ยเกือบจะศูนย์องศาแล้วฮะ

แล้วเขาช่วยวัดอุณหภูมิยอดย่า

คุณจะเอายังไงกับต้นซากุระกันแน่เนี่ย สี่องศาจำได้

พอคราวที่นี้คราวนี้สี่องศาคุณก็จะมาสี่องศาด้วย
บรรยากาศตอนนี้นี่คือเหนือน่าไปเหลือเกิน